ไหนก็พูดเรื่องคอนเสิร์ตแล้วก็พาคุณผู้ชมย้อนไปนิดนึงละกัน
วันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองค่ะกับภาพคอนเสิร์ตนะคะ
พี่ตู่นันทิดานี่แหละค่ะขึ้นเวทีคอนเสิร์ตคุณผู้ชมค่ะ
จับไมค์ในรอบสองปีขนมาหมดเลยเพลงอะไรที่เป็นเพลงเพราะเพลงอมตะนะคะ
ของศิลปินระดับตำนานเดี๋ยวไปชมบางช่วงบางตอนของงานที่ผ่านมากันเลยค่ะ
มเข้าไป ในสวงเมื่อไร เธอโปรดจำไว้ เธอสูดลมรัก ฉันเข้าแล้วเออ ขอบฟ้า แม้จะคนละฟ้า ห่าง
ไกลกันมากแต่ก็ฟ้า เดียวกัน รักข้ามขอบฟ้า ข้ามมาผูกพัน ผูกใจรักมัน สองดวงให้เป็นดวงเดียว
ความรักความรักเจ้าขาจู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว
พบหน้าตาสบตา ไม่รักมาตามือ
แม่เพลงมันมัน
ดีไปทั่ว จ้ะจ้ะ
ใจวิวไปเต้นรัว แหมคิดว่าคอนเสิร์ตแม่พึ่ง
สนุก คุณผู้ชมนี่จะบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตในการหวนกลับมาจับไมค์
ที่บอกไปสองปีของมีตู่นะ
กลับมารอบนี้สนุกสนานคึกคักเหมือนเดิมค่ะ
ลูกกรุงลูกทุ่งแล้วก็เพลงสากล
แล้วก็ได้คนคุ้นเคยด้วยพี่เอชายาคุณผู้ชมค่ะ
เคยร้องเพลงด้วยกันตั้งแต่สามปีก่อน
กลับมาขึ้นเวทีเป็นแขกพิเศษด้วย
และอยากจะให้คุณผู้ชมดูภาพภาพนี้เดี๋ยวให้ดูนะคะ
คุณอีฟพุทธธิดาเนี่ยนะคะได้โพสต์ภาพแล้วก็คลิปที่คุณ
พ่อเนี่ยก็คืออาต้อยเศรษฐากำลังนั่งดูพี่ตู่ร้องเพลงคุณผู้ชม
เพราะว่าบนเวทีนี้นะคะหนึ่งในบทเพลงอมตะที่พี่ตู่เอามาร้องเนี่ย
คืออาต้อยเนี่ยเคยร้องเอาไว้แล้วอาต้อยเนี่ยก็นั่งดูไปด้วยความแบบว่าชื่นใจเนาะ
เพลงที่พี่ตู่เลือกมาร้องก็คือเพลงเป็นไปไม่ได้
แล้วพี่อีฟเนี่ยก็โพสต์แคปชั่นเอาไว้บอกว่าขอบคุณอาตูนะคะ
ส่งกำลังใจและความรักมาให้คุณพ่อด้วยขอบคุณมากเลย
คอนเสิร์ตดีมากคุณพ่อดูไปยิ้มไปแล้วคุณพ่อก็ดีใจมากเลยค่ะ
ซึ่งจริงมีตู่นะคะก็เตรียมคลิปพิเศษแล้วล่ะค่ะ
จะส่งต่อแล้วก็เป็นกำลังใจให้อาต้อยเพราะว่าตอนนี้อาต้อยก็รักษาตัวอยู่นะคะ

เป็นกำลังใจให้อาต้อยนะคะแล้วก็มีตู่ด้วยคิดถึงมากจริงเลยค่ะ